ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะพรานเก่งนะคะนายเสน่ห์เฟื่องฟูอายุสี่สิบเอ็ดปีที่เข้าไปหาของป่า
แล้วก็หายไปในพื้นที่เขาหนองน้ำเขียวหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่สิบห้าสิงหาคม
คือขาดการติดต่อไปเลยแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเดินเท้าปูพรมค้นหากันเนี่ยก็คือ
หลังจากขาดการติดต่อไปสองวันก็คือวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม นับตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมจนถึงวันนี้ค่ะ
ก็ยังออกตามหากันต่อเนื่องนะคะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนี่คือจุดที่หายไป
บริเวณเขาหนองน้ำเขียวนี่นะคะ หาไม่เจอทำทุกอย่างแล้วความเชื่อเอ่ยอะไรเอ่ยจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าหน้าที่ชาวบ้านก็เดินเท้าระดมกำลังการเดินเข้าป่าค้นหา ยังไม่เจอแต่ญาติญาติของพรานเก่งเขาเชื่อว่าพรานเก่งน่าจะยังมีชีวิตอยู่ ครับ
เพราะพรานเก่ง เดินป่าคล่องแคล่วเข้าป่าบ่อยไม่เคยหลงเลยพรานเก่งมีอาหารมีอุปกรณ์นั่นนี่ติดตัวอยู่ค่อนข้างพอสมควร
แต่ก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะประสบอุบัติเหตุในป่าแล้วไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้ไม่สามารถออกมาได้แต่น่าจะยังมีชีวิตอยู่
ญาติญาติก็เลยบอกว่างั้นทำทุกอย่างทุกวิถีทางนี่คือพรานเก่งนะคะทำทุกอย่างถึงขั้นไปหาหมอปลา
มือปราบสัมภเวสีที่จังหวัดเพชรบุรี หมอปลาบอกว่าอะเดี๋ยวลงพื้นที่ไปให้เมื่อวานตอนเที่ยงหมอปลาก็ไป
นี่คือภาพเมื่อวานนะคะหมอปลาลงพื้นที่ไปกับญาติญาติของพรานเก่งตามที่ญาติญาติร้องขอ
หมอปลาก็เลยบอกว่าตามเซนส์ของหมอปลานะเชื่อว่าพรานเก่งยังมีชีวิตอยู่
เพราะถ้าเสียชีวิตไปแล้วถ้าพรานเก่งกลายเป็นวิญญาณไปแล้วเนี่ย
หมอปลาต้องสัมผัสได้ในลักษณะที่ว่ามีอาการนะคะ น้ำตาไหล หาวอาเจียนอะไรแบบเนี้ย
ครับแต่ไม่มีอาการแบบนี้เลยหมอปลาบอกว่าไม่ต้องไปหาในป่าให้เสียเวลา
ทำไมฮะพรานเก่งมีชีวิตอยู่ไปอยู่กับเพื่อนคนใดคนหนึ่งแน่
จากไม่สามารถสัมผัสถึงวิญญาณของพรานเก่งได้หมอปลาบอกแบบนี้นะคะ
ครับสิบห้าสิงหาคมวันที่พรานเก่งหายตัวไปพรานเก่งโทรไปหาภรรยาของหมอปลาอืม
แล้วก็มีน้ำเสียงคำพูดเหมือนกับสับสนคล้ายกับคนหลอนยาเสพติด
อันนี้หมอปลาบอกนะคะ แล้วพรานเก่งคุยว่าเนี่ยผมไม่สบายใจเลย
เหมือนมีผู้หญิงตามมาขอไปอยู่บ้านหมอปลาสักเดือนนึงได้ไหม
ครับ ภรรยาของหมอปลาก็ยังพยายามพูดปลอบใจว่าใจเย็นเย็น
กลับไปหาลูกเมียก่อนแต่พรานเก่งบอกว่าเพื่อนมีรถนะเพื่อนมีรถเก๋ง
เดี๋ยวให้เพื่อนไปส่งขอไปอยู่ที่บ้านหมอปลานี่ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีใครไปหาหมอปลาหมอปลาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
พรานเก่งอาจจะหลอนยาเสพติดหรือเปล่า แล้วตอนนี้อาจจะไปอยู่บ้านเพื่อนคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า
ไม่น่าจะหลงป่าแล้วก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่ด้วย ครับ
ผมสัมผัสอะไรไม่ได้เลย
เข้าใจไหมแสดงว่าลูกชายพ่อไม่ได้อยู่ในป่า

ทีนี้มันก็ต้องเป็นประเด็นต่อว่าลูกชายพ่ออยู่ตรงไหน
อย่างภาพเนี่ยอย่างภาพเนี่ย ผมก็บอกแล้วว่า เขามีชีวิตล้านเปอร์เซ็นต์
และหนูเชื่อหมอตอนนี้แฟนเราไม่อยู่ในเขา

ที่หมอบอกหนูเมื่อวานอะ วันที่สิบห้า
ผู้ชายคนนี้โทรหาเมียหมอ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนเขาเนี่ยที่มีรถเก่งเนี่ยมาส่ง
แล้วที่หนูบอกว่าหนูโทรหาเพื่อนเขาเนี่ยคนไหนอะ

เนี่ยคน เขาชื่อหนึ่ง
เขาเหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ อยู่ที่ไหน
เขาอยู่บ้านเขาอยู่ทางไหนไม่แน่ใจแต่โทรมีรถเก่งไหม
เราก็ไม่รู้อีกเขาบอกว่าเขาจะให้เอารถเก่งพาไป
ฮัลโหลพี่หนึ่งพี่เก่งได้ติดต่อไปบ้างไหม
ไม่ไม่มันไม่รู้ครับพี่ แล้ว หนูก็บนไว้แล้วเนี่ย
ที่ว่าพี่บอกแนะนำให้หนูบวชอะ ยังไม่เจอเลยเนี่ย
บ้านพี่อยู่ตรงไหนอะเนี่ย บ้านพี่อยู่ตรงไหน
ฮัลโหล เมืองชน เมืองชน ครับ พี่อยู่แถวไหนคะ
อยู่ดงตาล ดงตาล จะมาเที่ยวเหรอ จ้าจ้าหนูว่าจะไปหาพี่หน่อย
เผื่อพี่เก่งเขาหลงไปตรงนั้น บ้ามันจะมาทำอะไรที่นี่
ก็ไม่รู้เนอะเขามีเพื่อนแค่ไม่กี่คนที่หนูรู้จัก
เออพูดจริงจริงจะหาว่าแบบปกปิดปิดบังแฟนแฟนเขาไม่เชื่อว่า
ว่าเพื่อนเรามาอันตอนนี้พี่มาขับรถอยู่ แต่จะพูดพูดจริงๆนะว่าเขาไม่มา
ก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเนี่ยยังพูดให้เพื่อนๆฟังเลยว่าเนี่ยเพื่อนน่ะไปติดเขาอยู่แอนนึกพี่หรอ
หนูรู้จักอะแล้วพี่มีรถเก่งมีอะไรไหม
ไม่มี ก็บอกถ้ามีอะพี่แวบขึ้นไปหา
ตั้งนานแล้ว
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาของพรานเก่งนะคะ

คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตามภาพก็คือ
คุณอุมาเนี่ยโทรศัพท์ไปหาเพื่อนของพรานเก่งที่ชื่อว่าหนึ่ง
ตามคำแนะนำของหมอปลาที่ว่า

เพราะในหนึ่งก็เคยบอกภรรยาของพรานเก่งว่า
แนะนำว่าก็ให้ไปบนนะ
ว่าจะบวชแก้บนถ้าเจอตัวพรานเก่ง

ก็ตามที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่
ทีนี้ค่ะจากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพคลองกิว
ตั้งประเด็นของพรานเก่งเอาไว้สามประเด็นแบบนี้ค่ะ
ครับหนึ่งอาจจะถูกฆาตกรรมอืมหรือลักพาตัว

ที่เขาหนองน้ำเขียวที่ชนบุรีนะคะ
แล้วก็อาจจะโดนสัตว์ทำร้ายได้รับบาดเจ็บ

ไม่สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้
ประเด็นที่สามก็คือไม่ได้หายไปไหนหรอก
อาจจะไปอยู่กับเพื่อนหรือไปอยู่กับใครคนใดคนนึงแหละ

นี่ถ้าเป็นประเด็นที่สามขึ้นมานี่นะ
ใช่ค่ะเขาหากันมาโอ้โหสิบกว่าวัน
คุณเขียนมาสอนระดมกำลังนะ

มันจะเป็นไปได้หรือถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่รู้ว่าเขาหาตัวเอง
กันแบบนานขนาดนี้ใช้กำลังเยอะขนาดนี้
แล้วจะไม่บอกออกมาว่าอ๋อไม่ต้องหาหรอกผมผมปลอดภัยดี
ก็ไม่รู้พื้นที่ป่าที่หายไปก็เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ
เป็นป่าทึบก็มีโอกาสที่จะหลงได้จริงก็หลายอย่างไง

ใช่ใช่เขายังไม่ได้ไม่ได้ทิ้งนะคะก็ยังตามหาตลอด
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยให้น้ำหนักทางคดีนี้ไปในทิศทางที่ว่า
รานเก่งน่าจะยังมีชีวิตอยู่มากที่สุดนะคะ

เหตุผลก็คือตลอดการปูพรมค้นหาสิบกว่าวันเนี่ยค่ะ
ถ้าพรานเก่งถูกสัตว์ทำร้ายหรือประสบอุบัติเหตุจนบาดเจ็บ
จนเสียชีวิตอยู่ในเขาหนองน้ำเขียวเนี่ยนะ

เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์
รกทึบก็ตามแต่เป็นพื้นที่ที่บริเวณค่อนข้างจำกัดนะคะ

พื้นที่จำกัด การค้นหาใช้เจ้าหน้าที่เป็นร้อยค่ะเป็นร้อยคน
จุดที่มีกลิ่นโชยคล้ายกับกลิ่นของซากศพ
ก็ไม่เจอศพไม่เจออะไรไม่เจอร่างของพรานเก่ง
จากการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของพรานเก่งวันที่สิบห้าสิงหาคม
ก็คือวันสุดท้ายที่พรานเก่งติดต่อกับคนในครอบครัวนะคะ
มีการใช้โทรศัพท์ระหว่างพรานเก่งกับเบอร์โทรศัพท์ปริศนาเจ็ดเบอร์

ติดต่ออยู่กับพรานเก่งนะคะในวันสุดท้ายก่อนที่จะขาดการติดต่อไป
ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวขยายผลตรวจสอบเพิ่ม
เบอร์โทรเจ็ดเบอร์นี้พรานเก่งติดต่อใครคุยกับใครยังไงบ้าง
ที่สำคัญก็คือพรานเก่งผู้ที่เดินป่าผืนนี้มาเป็นสามสิบปีเนี่ยนะ

คนก็ยังเอ๊ะจะหลงง่ายหรือเปล่า
แล้วร่องรอยรอยเท้า อะไรต่างนานาของคน
ทำไมมันไม่เจอไม่เห็นอะไรเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ร่องรอยวี่แววอะไร เป็นหนึ่งในข้อสันนิษฐานนะว่าเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่
แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ป่าตรงนี้ก็ได้
หรืออาจจะประสบเหตุร้ายแรงอะไรขึ้นมาอยู่ในป่ามันก็เป็นไปได้
เพราะว่าในป่าก็เหมือนกับมีสัตว์ป่าแหละมีอะไรหลายอย่างที่อาจจะเกิดเหตุได้อะ
ครับท่านผู้ชมครับ เรามีข้อสนับสนุน ของข้อสันนิษฐานที่ว่า
พรานเก่งผู้ชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่และอาจไม่ได้หลงอยู่ในป่าเขาหนองน้ำเขียว
หรือว่าเขาชมพู่ที่จังหวัดชนบุรีเขาอาจจะไปอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
กับใครสักคนหนึ่ง ด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งของตัวเขาเองก็เป็นได้

แต่คำถามก็คือว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย คนเราจะใจแข็งขนาดนั้นเลยเหรอที่ว่า
ผมอยู่ของผมปลอดภัยดีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาหากันแบบ ทั้งวันทั้งคืนทุกวันแบบเนี้ยนะฮะ
แต่ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับทุกผู้ชมครับทีนี้ถามว่าเอาแล้วเราเอาข้อสันนิษฐานตรงนี้ มาจากไหนอะไรยังไง
เราได้คุยกับคนคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าเขาเป็นแหล่งข่าวกันแล้วกันนะ
แหล่งข่าวของเรานะครับจากการลงพื้นที่ไปเนี่ยวันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะครับ
ติเนี่ยได้แหล่งข่าวมาบอกว่า ส่วนหนึ่งที่มันอาจจะเป็นไปได้ว่าพรานเก่งยังมีชีวิตอยู่แล้วไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่ไม่ได้หลงป่าอยู่เนี่ย
เพราะเพราะว่าชีวิตส่วนตัวของพรานเก่งเนี่ยเขาค่อนข้างยุ่งเหยิง มันยุ่งเหยิงยังไงเดี๋ยวไล่ฟังนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวจะไล่ให้
คือเมื่อวานนี้ถ้าท่านจำได้เนี่ยนะฮะ คุณพ่อของพรานเก่งเนี่ยบอกกับเราว่าในอดีตลูกชายเคยติดยาเสพติดแล้วเคยมีคดีต้องโทษจำคุก
แต่มันเป็นเรื่องเมื่อสิบปีมาแล้วมันผ่านมานานแล้ว ทีเนี้ยพอมาสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยพรานเก่งก็เคยถูกจับอีกครั้งเรื่องอาวุธปืน
หลังออกจากคุกมายืนยันว่าลูกชายตั้งใจทำมาหากิน ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติดอีกสิ่งผิดกฎหมายไม่เคยเดินย้อนกลับไปเส้นทางนั้นอีกนะ
เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นเรื่องขัดผลประโยชน์สิ่งผิดกฎหมายใครมาทำร้ายมาเก็บมาฆ่าอะไรพวกนี้พ่อบอกว่าไม่น่าใช่
แต่เราก็ถามย้ำว่าเออแล้วจะมีโอกาสไหมล่ะที่พรานเก่งจะกลับไปทำไปเจอเรื่องพวกนั้นอีกพ่อก็ยังบอกว่าเออก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ
แต่เอาเป็นว่าประวัติของลูกเนี่ยมันเคยมีแต่เขาก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอีก แล้วก็อย่างที่หมอปลาบอกนะครับ
วันที่พรานเก่งหายตัวไปสิบห้าสิงหาคม ได้โทรศัพท์ไปพูดคุย กับทางภรรยาหมอปลาเนี่ยแล้วลักษณะคล้ายๆเหมือนกับ หลอนๆอะไรอย่างเงี้ย
รานเก่งเนี่ย มีภรรยามาสามคนนะฮะ ค่ะ
คนปัจจุบันเนี่ยคือคนที่สามนะครับทุกผู้ชมครับ
ภรรยาคนแรกนะครับเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งเลิกกันไปแล้ว
ภรรยาคนที่สอง ตอนนี้อยู่ที่ระยองนะครับไม่ได้อยู่ที่ชนบุรี

ส่วนคนปัจจุบันนี่คือภรรยาคนที่สามนะครับที่ว่านางสาวอุมา ไม่มีลูกด้วยกัน
แต่ว่านางสาวอุมาเนี่ยเขามีลูกติดมากับสามีเก่าสามคน
คือในภรรยาทั้งสามคนเนี่ยหนึ่งสองสามพรานเก่งไม่มีลูกกับใครเลยนะฮะ
เขาไม่มีลูกกับใครเลยนะครับ
แหล่งข่าวให้ข้อมูลกับเราบอกว่าพรานเก่งเนี่ยมีความผูกพันกับภรรยาคนที่สองมากนะครับ
แม้ว่าจะเลิกลาไปแล้วแล้วก็มามีภรรยาใหม่แล้ว
แต่ยังติดต่อกับภรรยาคนที่สองอยู่
แล้วแหล่งข่าวคนนี้ยังบอกกับเราว่าพรานเก่งเขาไปซื้อที่ดินร่วมกับภรรยาคนที่สองไว้ด้วย
หลังจากที่ภรรยาเก่าคนนี้ พ้นโทษคดียาเสพติดออกมาด้วยกันเนี่ย
แล้วเขาก็ไปซื้อที่ดินเอาไว้ด้วยกันนะครับ
แล้วนิสัยส่วนตัวของ ภรรยาคนปัจจุบันเนี่ย ก็อาจจะค่อนข้างหวงพรานเก่งหน่อย
อันนี้แหล่งข่าวเขาบอกนะเขาอ้างกับเรานะอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับ
คือเวลาเข้าป่าเนี่ยปกติพรานเก่งไปป่าเนี่ยเขาต้องไปด้วยกันตลอด
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คราวนี้พรานเก่งอาจจะแบบ อยากจะหนีหายไปอยู่คนเดียวหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ
มันก็เป็นไปได้หรือเปล่าที่แหล่งข่าวคนนี้บอกกับเราว่า
พรานเก่งเนี่ยหนีไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะยังไม่ได้เสียชีวิตยังไม่ได้ถูกทำร้าย
และไม่ได้หลงป่า อีกคนนึงที่ให้ความเห็นไปในทางนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เราได้ไปคุยด้วย คนนี้เป็นพรานเหมือนกันเป็นพรานรุ่นน้องของพรานเก่ง
เขาชื่อพรานเกียรติ ชื่อจริงคือนายวัฒนพงศ์ศรีเมืองคนนี้ฮะ
ที่คุยกับเรานะฮะเสื้อยืดสีขาวนี่คือพรานเกียรติ
เป็นพรานป่ารุ่นน้องของพรานเก่งที่อยู่ในภาพที่อยู่ในกล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ
พรานเกียรติคนนี้แหละครับคือคนที่พรานเก่งอ้างชื่อถึง
ตอนโทรศัพท์ไปหาหมอปลากับภรรยาหมอปลา แล้วบอกว่าจะให้เพื่อนที่มีรถเก๋งเนี่ยขับรถไปส่งที่บ้านหมอปลา
ก็คือจะให้เกียรติเนี่ยพรานเกียรติคนนี้ขับรถไปส่ง
พรานเก่งเนี่ย บอกว่าแต่ว่าพรานเกียรติเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าเขาไม่ใช่เพื่อนที่มีรถเก๋ง แล้วไม่รู้ว่าเพื่อนที่มีรถเก่งคนนั้นคือใครด้วย
ขอชี้แจงหน่อยเขาไม่ใช่คนที่พรานเก่งเคยอ้างถึงแน่นอน
พรานเกียรติบอกว่ารู้จักกับพรานเก่งมาได้ประมาณหนึ่งปีเพราะเดินป่าด้วยกัน
เมื่อสิบสี่สิงหาคมพรานเก่งได้ชวนเขาให้เข้าไปหาของป่าแต่เขาไม่ไป
หลังจากพรานเก่งหายไปภรรยาพรานเก่งก็โทรมาถามเขาว่าเห็นพรานเก่งไหม
แล้วเขาก็ออกไปช่วยตามหาด้วยแต่ก็ไม่เจอร่องรอยของพรานเก่งเลย
ซึ่งเขาคิดว่าพรานเก่งเนี่ยไม่ได้ติดอยู่ในป่าแน่อันนี้มุมมองของเขานะ
แล้วเชื่อว่าพรานเก่งยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปอยู่ที่ไหนกับใครยังไง
ก่อนหน้านี้เคยบอกกับภรรยาพรานเก่งไปแล้วว่าพรานเก่งเนี่ยอาจจะตกใจหรือเปล่า
ที่เจ้าหน้าที่มาตามหากันเยอะเหลือเกิน ก็เลยหนีหายออกจากพื้นที่เขาแห่งนี้ไปแล้ว
เพราะว่าช่วงนั้นเข้าไปหาสัตว์ไปล่าสัตว์ อาจจะกลัวถูกจับหรือเปล่าเรื่องการเข้าไปล่าสัตว์ไปหาของป่า
ถ้าไปเจอมันจะมีปุ่มสตาร์ทเป็นคล้ายปุ่มสัสเนอะมันจะดูรู้ง่ายครับ
ผมว่าคนเข้าป่าหรือเปล่าจะไปไหนหรือเปล่าครับประมาณนี้ครับ
แกมีปัญหาอะไรบ้างแกเคยเล่าอะไรให้ฟัง

เห็นว่าบอกกับทาง เมียพันเก่งว่าเขาคงไม่ได้ไปไหนเขาคงอาจจะตะเลิศนี่ยังไงครับผม
คือว่าพานนะเนาะ
เวลาเข้าไปป่าอย่างเงี้ยหลังจากนั้นแล้วนะหลังจากที่ว่าไปตามหาแล้วไม่เจอแล้ว
ที่ว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปตามหา ยิ่งเข้าไปตามหาคนเป็นพรานอะมันต้องหนีแล้ว ยิ่งเตลิดแล้ว
พานทำความผิดไง พานเข้าไปล่าสัตว์ไงฮะ แล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปไอ้ร้อง
เก่งออกมาอยู่ไหนเอาตกใจแล้วคือไปหาสองวันคือไม่เจอร่องรอยไม่เจออะไรนี่คือว่า ผมว่าไม่อยู่ในป่าแล้ว เขาจะไปอยู่ไหนครับในความคิดเรา บ้านเพื่อน ทำไมครับ มันไม่มีร่องรอยไงพี่ แล้วเขาไปอยู่บ้านเพื่อนทำไมครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะตั้งแต่ตัวพี่เก่งอะแล้วมันจะ
เฉลยทุกอย่างเลย
เราได้คุยกับชาวบ้านคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ

ชาวบ้านย่านโค้งดารานะฮะชื่อว่านางหอมนะครับ
โค้งดาราเนี่ยจะเป็นตีนเขาอีกด้านหนึ่ง
เป็นเขาเดียวกับที่พรานเก่งหลงแล้วก็ยังหากันไม่เจอนี่แหละนะ
เป็นตีนเขาอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าสามารถขึ้นมาตรงแถวนี้ได้เหมือนกัน
บอกว่าที่ผ่านมาเคยเห็นพรานเก่งกับภรรยาเข้ามาหาของป่าด้วยกันนะครับ
แต่ก็มีบางครั้งที่จะเห็นภรรยานั่งเฝ้ารอพานเก่งอยู่ด้านล่างไม่ได้ขึ้นไปด้วย
เธอก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องมานั่งรอนะครับ
แต่ลูกชายซึ่งเคยเดินป่ากับพรานเก่งบอกว่าภรรยาพรานเก่งเนี่ยเขาจะขี้หึงหน่อย
เขาจะหวงพรานเก่งหน่อยนะครับ
พรานเก่งเข้าป่าก็จะโทรหาบ่อยนะครับ
บางครั้งพรานเก่งก็ต้องพาภรรยาเข้าไปหาของป่าด้วยนะครับ
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างตามข้อมูลของเขานะ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ
เขาอาจจะเป็นห่วงเป็นใยอะไรของเขาตามปกติสามีภรรยาอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ
แต่เอาเป็นว่าชาวบ้านคนนี้ บอกกับเราว่า
เชื่อว่าพรานเก่งยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่
และไม่ได้อยู่ในป่าแล้ว

แต่เขามาเขามาส่งแล้วเขาก็รอ
เฝ้าผัวเขารอ ประมาณกี่ชั่วโมงครับแม่ ทั้ง เออ

แม่ก็พูดนะว่ามานั่งเฝ้าอยู่ได้ยังไง
ตั้งนานทั้งวันกว่าผัวจะออกมา

เฮ้ยพี่เก่งก็เคยพาไปด้วยเลยมันบอกอย่างนี้
เขาบอกว่าตามชอบตามกูพาไป

มีโทรจี้ตามอะไรแบบนี้
เอออย่างนั้นเลย ยังไงแม่

ลูกชายเป็นคนคุยให้แม่ฟังอีกที
ก็คุยว่าเมียเก่งนี่

แม่เก่งเขาแบบมันชอบตามอะ

วันที่เก่งหายอะ
เมียก็จะโทรมาเช็คกับเกียรติว่าเขามานี่ไหมเก่งมานี่หาเกียรติไหมอย่างนี้ตลอด
นี่ค่ะประเด็นนี้ก็ต้องไปคุยกับภรรยาของพรานเก่งล่ะค่ะ
ประเด็นที่แหล่งข่าวให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าภรรยาของพรานเก่งเนี่ย
โทรศัพท์หาพรานเก่งตลอดเวลา คล้ายกับโทรตามตลอดเวลาครับ
เข้าป่าก็ตามเข้าป่าไปด้วยแล้วอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าพรานเก่ง
ไม่อยากให้ภรรยาโทรตามครับหลบไปอยู่ที่อื่นหนีหายไป
ไม่อยากให้ภรรยาโทรหาหรือเปล่าเนี่ยค่ะภรรยาของพรานเก่ง
นางสาวอุมากลิ่นเอี่ยมนะคะ ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ประเด็นที่ชาวบ้านบอกเนี่ยนะว่าเธอโทรหาสามีตลอดเวลาเนี่ยนะ
ไม่ใช่หึงหวงเธอโทรหาเพราะเป็นห่วงมันไม่ใช่ความหึงหวงค่ะ
ส่วนที่เธอไปนั่งเฝ้าสามีหรือตามไปในป่าด้วยเนี่ย
เธอบอกว่าก็มันเคยมีแหละพรานเก่งหลอกเธอ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปเข้าป่าล่าสัตว์นะ แต่สุดท้ายไปที่อื่น
เธอก็เลย ระแวง บางทีก็ต้องไปเฝ้า ครับตอนพรานเก่งเข้าป่าก็ไปเฝ้า
แต่ไม่ได้ถึงขั้นโอ้โหเดินเข้าป่าไปด้วยก็เฝ้าอยู่ด้านหน้า
ก็มีแหละที่ไปเฝ้าเธอก็ยอมรับ
ส่วนประเด็นที่บอกว่า ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะจะเป็นไปได้ไหม
พรานเก่งถูกลักพาตัวหรือถูกฆาตกรรม
พรานเก่งบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ
เพราะพรานเก่งไม่ได้มีศัตรูที่ไหนเลย
สันนิษฐานว่าพรานเก่งเสียชีวิตแล้ว
เธอบอกว่าก็แอบคิดเหมือนกัน
ครับเพราะเคยมีชาวบ้านเล่าให้ฟังในลักษณะที่ว่า
ในป่ามีงูเหลือม
ไม่แน่ใจว่าพรานเก่งถูกงูเหลือมกินไปแล้ว
บอกก็อาจจะเป็นไปได้มั้งเพราะเคยได้ยินชาวบ้านเล่า
ส่วนที่ชาวบ้านให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
พรานเก่งหนีไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง
เพราะไม่อยากให้ภรรยาคอยโทรตามโทรจิก
ระแวงว่าจะไปมีผู้หญิงคนอื่นเนี่ยนะ
พรานเก่งบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
อยู่กินกันกับพรานเก่งมาสามปี
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยจริง
ส่วนภรรยาเก่าของพรานเก่งที่เลิกกันไปแล้วเนี่ยนะ
รานเก่งเขาก็ไม่ได้ติดต่อแล้ว
กลัวแบบหลอกเมียว่ามาขึ้นเขา แล้วก็ไปไหนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ทำไมถึงคิดแบบนั้นครับ ก็คนมันก็คิดได้เนาะเขาเจ้าชู้เราเคยรู้จักกันมาก่อนเนาะเป็นความระแวงในตัวเราเนี่ย ชอบระแวงว่าเขา
จะไปมีเล็กมีน้อยมีอะไรแบบนี้ แต่ตังค์ตึงเนี่ยอยู่กับเราหมด แต่เราก็ยังระแวงว่าเขาจะไปมีผู้หญิง อืมแล้วเขามีไหมครับ ติดกับเมียที่เลิกกันมามีติดต่อกันบ้างไหมครับ ไม่มีค่ะ ไม่เลย เขาเป็นคนเลิกแล้วเลิกเลยนะ
ใช่ก็เมียเก่าเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเจอหน้ากันเลย

สาเหตุนี้หรือเปล่าที่ว่าหาเขาไม่เจอ

เขาอยากจะหลบไปอยู่คนเดียวสักพักหรือเปล่า
เพราะเขาเบื่อที่ว่าเราเนี่ยโทรจิกโทรตามแล้วก็ระแวงอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยู่กันมาตั้งสามปีกว่า

ถ้าถามว่าถ้าเขาจะหนีเราจริงเขาเลิกไปตั้งแต่ปีแรก
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากบุคคลที่ อยู่แวดล้อมพรานเก่งนะฮะ
ก็จะมีทั้งเรื่องของเชื่อและไม่เชื่อ
หรือว่าคาดการณ์กันไปว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ในพื้นที่ป่าเขาตรงนี้

แต่ยังไม่ออกมาบอกสักทีว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
แต่ปฏิบัติการค้นหาของเจ้าหน้าที่ยังทำอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ภารกิจการค้นหาผู้สูญหายก็คือพรานเก่งนะครับ
ศูนย์หายเข้าไปในเขาหนองน้ำเขียวในพื้นที่จังหวัดชนบุรีเนี่ย
ทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทั้งทีมอาสาสมัครทีมกู้ภัยชาวบ้าน ยังหาอยู่นะครับ
วันนี้เดินหาต่อเนื่องเป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วนะฮะ
คือถ้านับวันที่หายเนี่ยคือสิบห้าสิงหาคม
แต่ถ้านับวันที่หาเนี่ยหาสิบเจ็ดสิงหาคมที่เริ่มหา
วันนี้หาวันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับก็ไปตามจุดที่คาดว่าจะเจอพรานเก่งนะฮะ
วันนี้แบ่งกำลังออกเป็นสองชุดนะครับท่านผู้ชมครับดูตามหน้าจอเลยนะครับ
จุดที่มุ่งไปเลยคือจุดที่พบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของพรานเก่ง
จุดสุดท้าย เดินเท้าเข้าไปค้นหาตามคำร้องขอของครอบครัวพรานเก่ง
เนื่องจากครอบครัวยังเชื่อว่าพรานเก่งติดอยู่ในพื้นที่เขา
แม้ว่าหมอปลาจะมาบอกเมื่อวานนี้ว่าลองไปหาตามบ้านเพื่อนแทนไหม นี่ฮะ
แต่ไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แต่ก็จะหาต่อนะ
เดี๋ยวยังไงจะประชุมร่วมกับทีมกู้ภัยแล้วก็ทุกหน่วยก่อนนะครับ
ป่าไม้จะประชุมร่วมกันก่อนนะครับ
เมื่อวานก็บอกว่าจะลองยุติค้นหาก่อนเดี๋ยววางแผนอีกทีหนึ่ง
แต่วันนี้ก็หาต่อนะฮะยังไงก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะเอายังไงต่อ
ตำรวจสพคลองกลิว บอกว่าหลังจากที่ได้ประชุมหารือกันวันนี้นะครับ
ตกลงได้ข้อสรุปแล้วนะครับ
ว่าจะใช้วิธีเดินค้นหาแบบปูพรมหน้ากระดาน
รัศมีของสัญญาณโทรศัพท์มือถือของพรานเก่งที่เคยเจอ
ซึ่งอาจต้องใช้กำลังในการเดินค้นหา ห้าสิบ คนได้นะครับ
เดี๋ยวจะใช้วิธีการนี้นะครับจะเริ่มค้นหาอีกครั้ง
วันอาทิตย์ที่สามสิบสิงหาคม แล้วถ้าไม่เจอก็วางแผนกันใหม่ ค่ะ
ทางพ่อกับแม่ของพรานเก่งบอกว่า ครอบครัวเนี่ย
ก็จะค้นหาในเขตป่าเขาต่อไปนะฮะแต่ว่าจุดไหนที่เป็นจุดอันตรายเนี่ย
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่เขามาช่วยนำทางเขามาหาให้
แต่ก็บอกไปอีกมุมนึงว่าคือถ้าที่คุณพ่อคุณแม่เขาบอกนะ
บอกผ่านเรามาว่าเออพรานเก่งเนี่ยลูกชายเนี่ย
ถ้าฟังอยู่อะยังไงก็ติดต่อมาเถอะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะ นะคะ
แล้วจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับแต่อีกมุมหนึ่งก็คือ
ถ้าติดอยู่ข้างในจริงเนี่ยป่านนี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ค่ะ
ก็สิบกว่าวันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูความคืบหน้ากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ